ครับเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้ให้นะครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดูแล้วก็โอ้โห
ทำไมมันบานปลายไปขนาดนั้น
ตามคลิปเมื่อวานนี้ท่านก็คงเห็นแล้วนะครับเด็กสองคนนี้กลับมาจากโรงเรียน
นะมาถึงที่บ้านเนี่ยชกต่อยกันชุลมุนวุ่นวาย
ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็เข้ามาห้ามกัน

ค่อยไล่ไปนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปด้วยนะครับ
นี่เป็นภาพจากคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เมื่อวานนี้นะครับที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราชธานี
คนที่สวมเสื้อสีเหลืองคือนายไตรเทพคำสุดอายุสี่สิบหกปีนะครับ
อีกคนนึงคือนางนายเนธคำสุดนะเป็นสามีภรรยากัน
กำลังทะเลาะกับนายจรรย์แก้ววิลาอายุสี่สิบหกปีซึ่งเป็นคนถอดเสื้อ
แล้วก็มีการชกต่อยกันอย่างชุลมุนนายจรรย์คนถอดเสื้อเนี่ยก็ปรีเข้าไปนะ
ก็มีการชกกันนะครับ ชุลมุนวุ่นวายนะครับ
ญาติญาติก็วิ่งเข้าไปหวังจะแยกสองคน ให้ห่างกันไม่ให้ทะเลาะกันนะครับ
แต่เด็กชายพัฒน์สมมุติว่าชื่อพัฒน์แล้วกันนะวัยสิบสี่ปีลูกชายของนายไตรเทพยืนอยู่ใกล้
ตอนนั้นคงคิดว่าพ่อตัวเองคือนายไตรเทพเนี่ยจะถูกรุม ก็เลยวิ่งเข้าไปช่วยพ่อ
แต่ว่าถือมีดไปด้วย แล้วก็แทงใส่ญาติสองคนนะที่กำลังเข้ามารุมพ่อ
ทุกคนก็ล้มกันแตกกระเจิง ในขณะที่นายไตรเทพนะครับตอนนั้นยังยืนประชิดตัวอยู่กับนายจรรย์
จังหวะนี้ นายไตรเทพเนี่ยมีปืนนะฮะชักปืนขึ้นมายิงใส่นายจรรย์
นายจรรย์ล้มลงฮะ นี่ฮะนายจรรย์นี่ถูกยิงนะครับล้มลง แล้วคนอื่นก็วิ่งหนีกันไป
นายไตรเทพชักปืนจ่อยิงนายจรรย์จนเสียชีวิตนะครับ เหตุการณ์นี้ มีคนเจ็บอีกสามนะ
เป็นฝ่ายทางผู้ตายทั้งหมดนะครับแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งนะครับนี่นะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตกับผู้ที่บาดเจ็บนะครับ ถ้าดูอย่างเงี้ยจะเห็นง่ายขึ้นนะครับ
หรือว่านายนุรักษ์นามสกุลคานนะครับแล้วก็นางวันนี้นะ นี่ฮะ
สองตายายมีหลานเขยที่แต่งเข้ามาในครอบครัว คือนายจรรย์
แต่งงานกับนางทัศวรรณมีลูกคือในแบงค์อายุยี่สิบสองตามภาพนี้เลยนะฮะ
นายไตรเทพเนี่ยเป็นหลานเขยอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันแต่งงานกับ
นางนายเนธมีลูกชายวัยสิบสี่ปี คือน้องพัฒน์ อีกคนนึงชื่อ น้อง
โกก็แล้วกันนะอายุสิบสี่ปีเหมือนกันเป็นหลานนายจรรย์มาอาศัย

คือต้นเรื่องเนี่ยมันก็มาจาก ความบาดหมางระหว่างครอบครัวนายจรรย์กับ
นายไตรเทพเนี่ยมันมาเกิดจากหลานชายอะคือจิ๊กโกเนี่ยเขามีเรื่องมี
ปัญหากับพัฒน์นะพัฒน์นี่คือลูกในไตรเทพนะครับชกต่อย
กันแล้วเดี๋ยวผู้ใหญ่เข้ามาห้ามก็ถึงขั้นยิงกันจนเสียชีวิต
เนี่ยนะฮะ คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้น
ที่ไปนะครับ ได้ไปคุยกับหลานของนายจรรย์ผู้ตายนะครับ
เป็นคนถ่ายคลิปด้วยชื่อนางสาวปนัดดา
บอกว่าเย็นเมื่อวานนี้เด็กชายจิ๊กโกหลานชายนายจรรย์
ที่เป็นผู้ตายนะนายจรรย์เนี่ยนั่งรถสองแถวกลับมาจากโรงเรียน
มีเด็กชายพัฒน์ลูกชายของนายไตรเทพนั่งมาด้วย
พอทั้งคู่ลงจากรถรถมาส่งถึงบ้านเนี่ย
พอลงมาปุ๊บก็ชกต่อยกันเลย
นายจรรย์ผู้ตายกับนางทัศวรรณเมียผู้ตายที่อยู่แถวนั้น
ก็เข้าไปห้าม แล้วสั่งให้เด็กเนี่ยแยกกันต่างฝ่าย
ให้กลับบ้านแยกย้ายกันไป นายไตรเทพมือปืนเนี่ยนะฮะ
ที่เป็นพ่อของเด็กชายพัฒน์ กับนางยาเนธที่เป็นภรรยาเนี่ย
แล้วก็เด็กชายพัฒน์เนี่ยพอกลับไปถึงบ้านเนี่ย
เหมือนกับไปบอกพ่อว่าเออถูกไล่มาแบบนั้นนี้
นายไตรเทพเขาก็เลยย้อนกลับมามาต่อว่านายจรรย์ผู้ตายว่า
ไปทำลูกเขาทำไม อย่าไปยุ่งกับลูกเขา
ถ้าอยากยุ่งมากนักมาเจอเขาฝั่งนายจรรย์ก็พยายามบอกว่า
เด็กมันทะเลาะกันจะไปห้ามญาติกันจะทะเลาะกันทำไม
เท่านั้นแหละฮะมันก็บานปลายเหมือนที่ท่านเห็น

ซึ่งการลุงนั้นบอกว่าเกไม่ได้ชี้หน้าเกแต่แต่ห้ามให้มันเข้าบ้าน ถามว่าแหละเกก็ขี่รถเข้าบ้านไปหนูเห็นว่ามัน
ไม่ดีนี่ได้แบบนั้นนะซึ่งการยิบยิบตัวทรัพย์ขึ้นมาใต้ ซึ่งหน่วยกาโบว่าลุงนั้นเนอะ
มาเรียว มันกิ๊กเก๊กที่ทำปวน
นางทัศวรรณภรรยาของนายจรรย์ผู้ตายนะครับ
เป็นผู้หญิงที่อยู่ในคลิปที่ชุดสีเขียวครับท่านผู้ชมครับ

ตอนที่เด็กชายพัฒน์กับเด็กชายจิโกเขาต่อยกันเนี่ย
บอกว่าเธอกับสามีไม่ได้เข้าไปยุแยง
ไม่ได้ไปล็อกตัวอะไรเด็กชายพัฒน์ลูกชายของนายไตรเทพเลยนะ
แค่ไปห้ามเด็กเฉยไม่ให้ต่อยกันไม่ให้ทะเลาะกัน

เดินเข้ามาแล้วมาหาเรื่องมาต่อว่าพกปืนมาด้วย
ฝั่งเธอก็ไม่มีใครตั้งตัวทัน
แล้วไม่รู้ด้วยว่าพกปืนพกมีดกันมานะ

เราก็เราก็ต้องตั้งตั้งตัวเล่นไหมเราก็เราก็จะไม่เข้าไปเลย แต่นี่คือก็ไม่รู้นึกว่ามาถ้าโปเมจริงๆเรา
ถามเห็นไหมว่าโลรบกันพันพลือแต่นี่ไม่คือเขาจะลงมือเลยนี่ ควายนี่ก็ห้ามทุกทีเนี่ยว่าอย่าไปมั่วอย่า
เป็นคู่กรณีชกต่อยกับน้องพัฒน์ลูกชายของนายรอยเทพมือปืนนะฮะ

น้องเขาบอกว่าเขามีเรื่องบาดหมางไม่ค่อยลงรอยกับพัฒน์มาหลายปีแล้ว

ก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแหละแต่เขาบอกหลายปีแล้วนะครับ
เขาบอกว่าในพัฒน์เนี่ยชอบมาทำหน้าส่งสายตาแบบลักษณะเหมือนกับ
เหยียดหยามดูถูกเยอะเย้ยอะไรอย่างเงี้ยเคยชกต่อยกันมาครั้งหนึ่ง
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นก่อนเลิกเรียนพัฒน์ก็มาหาเรื่องเขาอีก
ตอนนั้นเป็นการหาเรื่องตอนขึ้นรถสองแถว
แต่ ที่ไม่เห็นว่าเขาอยู่ในคลิปเนี่ยเพราะว่าในคลิปนี้ก็คือ
พอรถสองแถวมาส่งที่บ้านปุ๊บเขาก็มีเรื่องกัน
แล้วคลิปนี้คนถ่ายคือตอนที่มาแยกมาห้ามแล้ว
น้องเขาเลยไม่ได้อยู่ในคลิปด้วยนะครับตอนที่ลุงจรรย์เนี่ยเข้ามาแยกตัวเขาแล้ว
ตัวจิ๊กโกเนี่ย เขาก็บอกว่าเขาก็ คิดว่าเรื่องมันน่าจะจบไปแล้ว

ว่าโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าพอคนมาแยกเขาก็เดินไปแล้วไม่รู้ว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขาย้อนกลับมาแล้วมายิงมาแทงกันอีก
บอกว่าต่อยไหมผมว่าก็ต่อยก็ต่อย แล้วก็ต่อยกัน เราไปไหน ไปบ้านเพื่อน
ส่วนคุณตาเนียนนะครับพ่อตาของนายจรรย์นะฮะแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่สุดของตระกูลเนี่ย
ที่เราได้ยินในคลิปว่าตาเนียนตาเนียนที่เรียกกันเนี่ย
เล่าว่าเห็นลูกเขยคือนายจรรย์เนี่ยนะ กับอีกคนนึงที่เป็นหลานเขยคือนายไตรเทพ
มีเรื่องกันก็เดินเข้าไปห้ามบอกให้หยุดให้แยกกันแต่ทั้งคู่ก็ไม่ฟังตอนนั้น
เมื่อวานตาเนียนบอกว่าตัวเองเนี่ย ก็ถูกรัดคอด้วยนะจนล้มกลิ้งอะ
แล้วก็ถูกเด็กชายพัฒน์ที่เป็นเหรนเนี่ยแทงเข้าใส่ที่หลังอีก
ตอนนั้นเด็กก็แทงมั่วไปหมด เลยอยากให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกครอบครัว
มีปัญหาอะไรค่อยคุยกันอย่าให้บานปลายเรื่องของเด็กก็ต้องหยุดที่เด็ก
อย่าให้ถึงขั้นทะเลาะกันถึงผู้ใหญ่นี่ฮะตาเนียนโชว์ให้ดูเลยเนี่ย
ตอนตาเข้าไปห้ามเนี่ย เหรนแทงมั่วหมดแทงโดนตาด้วยเนี่ย
ไปห้ามว่าหยุด ไม่ได้รับ ก็ไม่หยุด ไม่ฟัง เขาไม่เที่ยงแต่เขาแต่ยิงอย่างเดียวอย่าเอาตัวอย่างแบบบานู แล้วเขาหยุดไหมครับ แล้วเขาฟังเราไหม แล้วเขาเถียงอะไรเราไหมครับ
ให้ตัวแบบตัวอย่างบ้านบ้านของตัวเองทั้งโหลทั้งล้านนะ
ส่วนที่บ้านของนายไตรเทพนะครับวันนี้เราก็ไปดูนะฮะ
พบว่าเขาก็ขนของย้ายออกไปอยู่บ้านญาติในพื้นที่อำเภอปลายพญาจังหวัดกะบีกันนะฮะ
ไม่ได้อยู่ในจุดที่เป็นบ้านที่อยู่ด้วยกันมาตลอดแล้วนะครับ
ก็พยายามสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับภรรยาของนายไตรเทพมือยิงนะครับ
แต่ว่าเขาไม่ขอชี้แจงอะไรนะครับบอกว่าก็อยากให้มันจบตรงเนี้ยนะ
เรื่องคดีอะไรก็ไปว่ากันอีกทีนึง
เบื้องต้นนายไตรเทพเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แล้วก็เรื่องการครอบครองอาวุธปืนด้วย ลูกชายวัยสิบสี่ปีนะ
น้องพัฒน์เนี่ยนะก็โดนด้วยนะ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องการพกพามีด
ก็เห็นในคลิปที่เป็นเด็กถอดเสื้อตัวเล็กคนหนึ่งที่ยืนถือมีดแล้วก็วิ่งโถมเข้ามาด้วย
ใช่ ครอบครัวตอนนี้ไปประกันตัวนายไตรเทพออกมาสู้คดีตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ
ก็บอกว่าที่ทำกันไปเนี่ย ก็เพราะว่า ป้องกันตัว ไม่ได้เกินกว่าเหตุ
อันนี้ก็ต้องไปว่ากันนะว่าป้องกันตัวหรือว่าเกินกว่าเหตุหรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่า